เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของตำรวจทางหลวง
มีคลิปคลิปหนึ่งที่ถูกเผยแพร่ออกมานะครับบอกว่าตำรวจทางหลวงเนี่ยเป็นรถตำรวจทางหลวงคันหนึ่ง
ไปเจอรถกระบะก็ต้องการจะเรียกตรวจจับตรวจค้นแต่ว่าวิธีการเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอ
ใช่เขาบอกเลยว่าเอ๊ะหรือเป็นมิติใหม่ของการจับกลุ่ม
เอาไปดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ
ให้ยังไงครับ ครับ ครับ แสดงใบขับขี่ครับ ไม่ต้องสั่นดิอย่าสั่นตะกร้าครับอย่าสั่นอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวเพราะไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร เออ ครับ
นี่ฮะก็ลักษณะแบบแปลกดี คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้ลงมาจากรถ แล้วก็พูดผ่านเครื่องขยายเสียงที่ติดอยู่กับรถตำรวจนะฮะ ค่ะ ค่ะ อืม
พูดผ่านตรงเนี้ยแล้วก็จะขอดูใบขับขี่อะไรก็ให้คนที่เขาขับรถกระบะที่ต้องการเรียกตรวจค้นตรวจจับหรือว่าแจ้งข้อหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดินมาหา แล้วก็มีเสียงอย่างที่เราได้ยินนะครับ ค่ะ
เป็นรถตำรวจทางหลวงนะครับถ้าหมายเลขตามคนที่เขาถูกเรียกตรวจค้นหรือว่าขอดูใบขับขี่เนี่ยหมายเลขรถคือแปดหนึ่ง
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับคันนี้นะครับจอดอยู่ข้างทางตรงนี้นะฮะ ทางหน้าเมื่อสักครู่นี้จะเห็นรถกระบะนะครับแล้วก็นี่ฮะนี่รถกระบะเห็นไหม แล้วเงาในกระจกรถเนี่ย ในฟิล์มทึบตรงนี้เนี่ย ก็คือคนขับรถกระบะที่ตำรวจเขาให้เดินมาหา
เขาก็จะถ่ายคลิปของเขาไปด้วย คนก็เลยงงว่าเอ๊ะตกลงเอ๊ะทำไมพี่เขาไม่ลงมา
ใช่ค่ะคำถามคือแล้วทำไมตำรวจไม่ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยการแสดงตัว จะจับปรับอะไรก็ว่าไปแต่ไปนั่งอยู่ในรถแล้วก็พูดผ่านเครื่องขยายเสียงกระจกยังไม่เปิดด้วยซ้ำอะค่ะครับ อืมครับ
ทำไมถึงทำแบบนั้นเขาก็เกิดคำถามอะ
มันอาจจะมีอะไรก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหม

ก็ต้องรอฟังตำรวจท่านชี้แจงมาอีกทีนึง
รถขายข้าวขายของที่พูดผ่านเครื่องขยายเสียงอย่างนี้

ต้องระมัดระวังตัวแล้วก็ไม่ได้ลงมาหรือว่ายังไง
เพราะเนี่ยเป็นคลิปจากมุมฝ่ายเดียวของฝ่ายของรถกระบะ

เดี๋ยวรอทางตำรวจชี้แจงนะคะ